มีเหตุการณ์หนึ่งที่เห็นแล้วก็ต้องบอกว่าก็แน่นอนว่าในช่วงของความเดือดร้อนในช่วงเวลานี้นะครับ
แม้จะมีโควิดสิบเก้าอะไรก็แล้วแต่นั่นแหละแต่
พอประชาชนที่เขาเดือดร้อนเขารู้ว่าจะมีจุดเนี้ย
บริจาคข้าวของเครื่องใช้อาหารการกินหรือว่าเงินก็แล้วแต่
ที่นี่ที่ จังหวัดเชียงใหม่นะครับทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์หน่อยนี่นะฮะ
นี่ครับที่ลานอเนกประสงค์ขวงประตูท่าแพร
ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ช่วงสายวันนี้
มีคนที่ถ่ายคลิปเอาไว้แล้วมาโพสต์นะฮะ

เช้าวันนี้ที่ท่าแพรเขาแจกข้าวประเทศไทยมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร
สลดใจนี่ฮะก็
ส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของการรักษามาตรการ
การป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าด้วย
ซึ่งแบบนี้เนี่ยแน่นอนว่าเว้นระยงเว้นระยะอะไรมันก็ไม่เกิดขึ้นอยู่แล้วล่ะ

แล้วต่างคนเขาก็เกรงว่าจะไม่ทัน

มีจิตอาสาเปิดให้รับเข้ากล่องนะครับ

ชาวบ้านก็หลายร้อยคนก็วิ่งกรูไปรับกันเป็นจำนวนมาก

ของแจกเหล่านี้กลุ่มจิตอาสา
มาแจกให้กับผู้ได้รับผลกระทบ

ว่าชาวบ้านเขาก็กลัวอดตายมากกว่า
ป่วยตายก็ต้องออกมาแบบนี้นะ

ค่อยว่ากันอีกทีนึงมาขอรับสิ่งของบริจาค

วันนี้มีการแจกของบริจาคเช่นกัน

เขามาคอยจัดระเบียบให้กับประชาชน

จุดนี้เขาแจกกันมาหลายวันแล้วนะครับ

ขวงประตูท่าแพรเมื่อช่วงสายเนี่ย

เข้าใจว่าทางผู้ที่เขามาแจก
อาจจะไม่ทันได้จัดระเบียบ

มีจิตอาสานำสิ่งของ
แจกให้กับผู้ที่เดือดร้อน

คอยดูแลคอยอำนวยความสะดวกให้ด้วย

นะครับนี่ฮะสองเมตร ค่อยเข้าไปทีละคนทีละคน
คือจัดจุดบริจาคจัดจุดแจกสิ่งของให้กับผู้เดือดร้อนเนี่ย

แต่ก็ต้องคำนึงถึงเรื่องของระยะห่างระยะห่างอะไรพวกนี้ด้วย

ถ้าเราถ้าเราประสานกันไว้ล่วงหน้าแล้วก็ทำความเข้าใจกันก่อนเนี่ย